ของลูกตลอดเวลา สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับอีกหนึ่งครอบครัวนะคะ
เมื่อวานนี้ที่คุณผู้ชมติดตามรายการเราก็จะเป็น
คุณแม่กับคุณพ่อมานั่งอยู่ในรายการนะคะ
แล้วก็เกิดเหตุตอนที่ตัวเองรู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว
แล้วสุดท้ายก็ถูกวินิจฉัยว่าคันเป็นพิษนะคะ
แล้วก็คู่กรณีเนี่ยที่ต้องพิสูจน์ความถูกความผิดกันเนี่ยนะคะ
ก็เป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในพื้นที่นะคะ
อันนี้คล้ายกันเพียงแต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณแม่

แล้วก็อันนี้มันจะโยงไปถึงนโยบาย
ของการรับผู้ป่วยวิกฤตฉุกเฉินด้วย
ซึ่งเรื่องนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ชมกันทุกท่าน
เพราะว่ามันคือสิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่ไม่ได้เกี่ยงว่า
คุณผู้ชมมีไม่มีเงิน
หรือถ้ามีประกันสุขภาพ
หรือมีชื่ออยู่ในกองทุนไหน
ไม่ว่าจะเป็นบัตรทองข้าราชการ

อยู่ในวิกฤตฉุกเฉินแล้วไปเข้าโรงพยาบาล
ซึ่งเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้แล้วเนี่ย

คือต้องพูดกันเรื่องของมนุษยธรรม
แล้วก็วิชาชีพนะคะจัญญบันของทางการแพทย์
แต่ทีนี้อันนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยอธิบายกันในรายการว่า
เกิดความเข้าใจผิดไหมสื่อสารผิดหรือเปล่า
เป็นแนวปฏิบัติที่กฎหมาย
ไม่สามารถครอบคลุมโรงพยาบาลเอกชนได้จริงหรือเปล่า
หรือว่าในส่วนของนโยบายรัฐบาลที่ออกมา
ว่าจริงแล้วถ้าวิกฤตฉุกเฉินเข้าที่ไหนก็ได้
เงินยังไม่ต้องพูดถึงช่วยชีวิตคนไว้ก่อนเนี่ย

ซึ่งหัวรายการที่คุณผู้ชมได้ยินไปเนี่ยนะคะ
มันคือความท้าทายการใช้นโยบายที่ว่านี้นะคะ
ว่าตกลงแล้วมันสามารถใช้ได้จริง
กับทุกชีวิตในทุกที่ในประเทศไทยหรือเปล่า

เป็นคุณแม่ซึ่งเสียลูกคนโตไปนะคะ

คุณแม่สังเวียนดิตวิเศษสวัสดีค่ะ

คุณแม่ต้องขอแสดงความเสียใจนะคะ
จริงเหตุการณ์เกิดตั้งแต่ปลายพฤษภาคม

แต่ว่าแน่นอนถ้าวันนี้เราพูดถึงคุณแม่ก็

ใช่ค่ะพี่ ใช่ ค่ะ เมื่อวาน ใช่ไหมคะ
อาจจะมีภาพหรือเนื้อหาบางส่วนที่เราคุยกัน
ที่มันอาจจะไปกระตุ้นความรู้สึกคุณแม่ต้องกลับขออภัยไว้ก่อนนะคะ
เอาล่ะเราเล่าเหตุที่เกิดกับน้องก่อน
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเล่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับสถานพยาบาล
น้องเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เกิดเหตุรุนแรงกับเขาแค่ไหนคะ
เหตุเกิดที่รถเฉียวชนกันใช่ไหมคะ
ก็คือรุนแรงมากก็คือเขาเจ็บที่ศีรษะ
คือแผลที่เกิดขึ้นจากเขาคือหนักสุดคือสมองคือศีรษะเขาอย่างเดียวค่ะ
แล้วก็ทางรถ ใช่ค่ะรถมอเตอร์ไซค์เฉียวชนกันมอเตอร์ไซค์ ด้วยกัน อ่า เป็นเป็นรถมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์สองคันใช่ไหมคะ
ที่เกิดเหตุจะมีสามคันค่ะพี่ใช่
เป็นอุบัติเหตุ เกี่ยว ใช่ค่ะ
เกี่ยวกันหรือชนประสานงานหรือเป็นยังไงคะคุณแม่
เขาไปกับเพื่อนแล้วก็ไปกับเพื่อนขับไปอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็อีกคันหนึ่งอยู่ซ้ายสุดที่ไม่ใช่กลุ่มเพื่อนเขา
แล้วเขาไปเฉียวแล้วก็รถเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
สามคันก็คือล้มไปด้วยกันหมดเลยอ่าค่ะ
ซึ่งลูกชายคุณแม่หนักสุดเหรอคะ

ทางที่ผู้เห็นเหตุการณ์เขานำตัวลูกมาแล้วเกิดเหตุการณ์ที่ลูกเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมคะ
หนูก็ได้รับแต่โทรศัพท์ว่าตอนนี้อยู่โรงพยาบาลเอกชนแล้ว
ก็คือให้รีบมาทางคุณพ่อเขาโทรไปตามค่ะ

ก็คือไปเจอลูกเนี่ยคือที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งที่ที่เป็นข่าวนี่แหละ ใช่ค่ะ

สภาพตอนที่คุณแม่เห็นตอนนั้นคุณหมอหรือพยาบาลที่โรงพยาบาลแห่งนั้นเนี่ยบอก
ได้ไหมว่าน้องเป็นอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะอ่า

คุณพ่อเขาบอกว่าน้องได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ศีรษะ
ก็คือต้องรับเข้ากันสแกนสมอง
แล้วก็ประเมินการรักษาว่าจะรักษาหนึ่งสองสามสี่อะไรบ้าง
แต่ในการที่จะเข้าห้องตรงนั้นคือต้องมีการวางเงินหนึ่งแสนบาทก่อน ค่ะ
คือทางนี้เจ้าหน้าที่ได้คุยกับแฟนก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ
แล้วแฟนหนูก็บอกว่าลูกเขามีบัตรสุขภาพอยู่แล้ว
ซึ่งทำไว้เพื่อรักษาสุขภาพแล้วก็ที่โรงพยาบาลอยู่แล้ว
รอบัตรจากเขาก่อนรอบัตรจากแม่ก่อน
แล้วหนูก็นั่งแท็กซี่มาอีกทีนึง

ใช่ซึ่งสามารถเข้าได้หมดถ้าเกิดกรณีอะไรทั้งนั้นนะคะ

อันนี้เราไม่ได้พูดถึงว่าเขาอยู่สิทธิ์ไหนด้วยซ้ำใช่ไหมค

นี้คือทำเอกชนใช่ไหมคือซื้อประกันซื้อประกันเอาไว้

ที่ไหนก็ได้ด้วยใช่ไหมคะเงื่อนไขคือที่ไหนก็ได้
ที่โรงพยาบาลที่คอนแท็กกับบริษัทนี้ค่ะ
ซึ่งโรงพยาบาลที่หนูไปนี่ก็คอนแท็กกับบริษัทนี้ด้วยค่ะ
คือบริษัทประกันที่ที่ลูกคุณแม่มีเนี่ย ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นคู่สัญญากันกับบริษัทประกันนั่นแหละ
คือโรงพยาบาลกับบริษัทประกันเป็นคู่สัญญากันอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเรื่องเงื่อนไขการใช้บัตร

ทีนี้ตอนที่คุณพ่อบอกแม่บอกว่าเขาเจ็บที่หัวเนี่ยนะคะ
คือมันที่บอกว่าสาหัสมันมากขนาดไหนคะแม่
เลือดเต็มตรงที่เขานอนเปย์ค่ะที่เตียงฉุกเฉินนะคะ

ใช่ค่ะซี่ข้างซ้ายเขาที่เจ็บสาหัสนะคะ

ตามรูปเลยค่ะซี่ข้างซ้ายที่ตรงนั้นเลยค่ะ

เปิดค่ะแต่ผมเขาจะยาวจะไม่เห็นแผลแต่เลือดมันจะคือรู้ว่าเป็นแตกอะค่ะ
คุณพ่อไปถึงก่อนคุณแม่นานไหมคะ

แล้วพอคุณแม่ไปถึงเนี่ยคุณแม่เห็นว่าที่โรงพยาบาลทำอะไรให้น้องเราบ้างคะ
เบื้องต้นทางโรงพยาบาลใส่เครื่องช่วยหายใจค่ะ คือใส่เครื่องช่วยหายใจให้ ค่ะ

ก็คือตามที่ ได้คุยกันเหมือนที่หนูบอกว่าได้คุย เขาอาการสาหัสมากแล้ว ชักเกงที่รถเราต้องแวะใส่เครื่องช่วยหายใจเพื่อที่จะ ช่วยหายใจเขาก่อนเพื่อที่จะไปรักษา ต่อ
แต่ว่าทางแฟนหนูได้โทรกับโทรคุยกับคนที่นั่งมาด้วยบอกว่าให้เข้าโรงพยาบาลนี้ อะก็ให้เข้ามาเลยเพราะว่าสิทธิ์เขาอยู่ตรงนี้ เขาก็ให้แวะมาพอ แวะมาก็ใส่ช่วยตรงนั้นแล้ว ก็พูดแต่เรื่องค่าใช้จ่ายที่ต้องให้แฟนวางเงินหนึ่งแสนแฟนหนูก็เลยว่าต้องรอหนูไปก่อน อืม อ่า อ่า

ใช่เพราะว่าเขามีสิทธิ์ตรงนี้
คุณแม่อาการน้องที่มาคือชักเกร็งแล้วโรงพยาบาลที่ที่เกิดเหตุด้วยกันเนี่ยนะคะคือเป็นโรงพยาบาลที่เราเราเราตั้งใจจะเอาไปรักษาหรือเราแค่จะแวะไปเฉยๆ
ลูกคุณแม่มีประวัติอยู่ที่โรงพยาบาลนี้อยู่แล้ว

คือลักษณะการที่มีประวัติอยู่ที่โรงพยาบาลนี้เนี่ยคือเป็นลักษณะมาแบบอุบัติเหตุหรือมาแบบรักษาตัวเจ็บป่วย
มาแบบอุบัติเหตุสามครั้งสี่ครั้งค่ะ

คือครั้งอื่นที่ผ่านมาเขาเขาต้องรอบัตรประกันสุขภาพนี้ของลูกคุณแม่ไหมก่อนรักษานะคะ โรงพยาบาลเนี้ย
มีครั้งล่าสุดใช่ไหมคะที่ที่เกิดตอนปีหกหนึ่งอะค่ะยี่สิบสองธันวาหกหนึ่ง
อันนั้นหนูก็ยื่นบัตรเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นผลแล้วทีนี้ทางโรงพยาบาลก็บอกว่าจะนำตัวส่งต่อไปโรงพยาบาลรัฐบาล
หนูก็สามทุ่มแล้วก็แล้วสี่ทุ่มก็แล้วห้าทุ่มก็แล้วที่เป็นข่าวออกไปอะค่ะที่ว่าโดนวัยรุ่นแทงอะค่ะ
จนขั้นวิกฤตหนักมากเขาไม่ไหวเที่ยงคืนนะคะทางโรงพยาบาลนี้ถึงนำเขาผ่าตัดเข้าห้องฉุกเฉินผ่าตัดม้ามอะค่ะ
เพราะว่าก็มีแต่จะให้หนูไปรัฐบาลเหตุการณ์ตอนนั้นนะคะ

แม่บอกว่าน้องเนี่ยชักเกร็งแล้วก็ตั้งใจจะเข้ารักษาที่นี่
ไม่ได้แวะใส่เครื่องช่วยหายใจเท่านั้น
เพราะฉะนั้นเข้าไปคุณพ่อไปก่อนสิบนาที

เขาเขาได้ทำแผลตรวจแผลหรือห้ามเลือดหรืออะไรไหม
ก็ใส่เครื่องช่วยหายใจนะอย่างอื่น
หนูก็เห็นเขานอนปกตินะคะ

ที่ที่เขาอะค่ะเพราะว่าตามที่รูปอะ
ตรงนี้เขาจะเป็นแค่แผลถลอกทุกอย่าง

แล้วแผลตรงนี้มีห้ามเลือดมีเหมือนกับ
ไม่นะคะก็นอนก็นอนนะคะ

คุยกันปุ๊บหนูไปยื่นบัตรเขาปริ้นใบออกมา

คุณแม่คะทำการรักษาน้องต้องเข้าห้องสแกนสมอง

เพราะว่าทางโรงพยาบาลประเมินการรักษา
ตอนนี้อยู่ที่ล้านสองนะคะคุณแม่
ห้องฉุกเฉินผ่าตัดสมอง

ถึงจะให้น้องเข้าไปสแกนสมอง
ตอนนั้นตอนนั้นมีเวลาได้ทันถามไหมคะว่า

ไม่ได้ถามค่ะแต่เขาชี้แจงมาว่า

ไม่เป็นไรพอตัวเลขออกมาเสร็จแล้วยังไงต่อคุณแม่

พี่คะเอาลูกหนูเข้าไปสแกน

ตอนนี้หนูไม่มีเงินสดบัตรเครดิตหนูไม่มี

หนูขอร้องหนูอ้อนวอนเขาทุกอย่าง
เขาบอกคุณแม่ต้องมีเงินสดวาง

ติดต่อพระนั่งเก้าก็คือต้อง

ว่าทางโรงพยาบาลรัฐบาลก็มีการรักษาที่ดีเหมือนกัน ประมาณนี้ค่ะ ก็คือให้เราไป อืมตอนอืมตอนตอนที่ตอนที่คุยกันอยู่เนี่ยนะคะ จังหวะนั้นเนี่ยลู
คุณแม่มีสติไหมนิ่งค่ะนิ่งตั้งแต่ใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วค่ะ
หรือว่าหรือว่าเขายังพอพูดได้เรียก

ก็คือพ่อแม่แค่นั้นแล้วก็นิ่งไปเลย

เพราะแฟนเขาได้ยินเสียงแล้วเขาก็ช็อกเหมือนกันแฟน

เรื่องของสิทธิ์รักษาพยาบาล

เตียงรองรับที่ห้อง
ที่ที่รองรับผู้ป่วยที่ เข้ามาโรงพยาบาลนะคะ ค่ะ อ่า อ่าอ่า

เดี๋ยวนะขั้นแรกออกมาคือมีสิทธิ์การรักษา
แล้วทำไมมันกลายไปเป็นต้องมีเงินหนึ่งแสนนะคะ

เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องสิทธิ์ที่หนูมีเลยค่ะ

คือไอ้คำว่ามีสิทธิ์ในการรักษาเนี่ย

ไม่ได้มีเอ่ออะไรอะมันมันไม่ได้มีปัญหาเรื่องวงเงิน
ใช่ค่ะ ไม่ได้มีปัญหาว่าเป็นคู่สัญญาหรือไม่คู่สัญญา

ก็คือก่อนหน้านั้นที่เขามีการเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
หนูก็ใช้สิทธิ์พรบก่อนหน้านั้นใช้สิทธิ์พรบอยู่แล้วสามหมื่น
เพราะพรบหนูก็มีอยู่แล้วสามหมื่นใช่ไหมคะแล้วสิทธิ์อ่า
ประกันที่หนูทำไว้ก็มีวงเงินเกือบถึงสามแสนนะคะ
อ่าแต่เขาไม่ได้พูดถึงตรงนั้นเลยคือณตอนนั้นคือคุณแม่ต้องมีเงินหนึ่งแสนบาทบาง
เขาถึงจะเข็นน้องไปห้องสแกนสมองแล้วประเมินหนึ่งสองสามสี่และการรักษา
ตอนก่อนที่คุณแม่จะมาถึงคุณพ่อได้คุยเรื่องเงินตัวนี้ไหมคะ
คุยค่ะ ก็ออกมาเป็นสองตัวเลขคือเงินสดหนึ่งแสนวางและค่ารักษา
ใช่ค่ะคือแฟนหนูเขาฟังจากเจ้าหน้าที่คนนี้ก่อนเลย
เพราะแฟนหนูไปถึงก่อนแล้วแฟนหนูก็บอกว่าจะพึ่งนะครับ
ลูกผมมีประกันสุขภาพอยู่นี่ครับ
เดี๋ยวรอแม่เขามาก่อนนะครับเพราะบัตรอยู่ที่แม่เขาอ่า
คุณแม่แน่ใจใช่ไหมคะว่าสิทธิ์ที่ที่ตรวจสอบออกมา
คือมันครอบคลุมการเข้ามาในลักษณะแบบนี้แล้วก็ลักษณะความฉุกเฉิน
แล้วก็ระดับอาการคือความรุนแรงของอาการเนี่ยมันครอบคลุมแน่
คือจริงดิฉันจะไม่ต้องถามคำถามชุดนี้นะ
เพราะว่าจริงแล้วคือสภาพนะถ้าวิกฤตฉุกเฉิน
เดี๋ยวที่ฉันจะให้คุณหมอนิยามให้นะคะเข้าไปแบบนี้แน่
คือไม่ต้องถามหาตรงนี้ก่อนคือต้องรักษาก่อนความหมายคุณแม่คือแบบนี้
ใช่ค่ะจริงชุดคำถามว่าหนึ่งแสนกับล้านสองเนี่ย
ยังไม่ต้องคุยด้วยซ้ำใช่ไหมสภาพเด็กขนาดนี้
ภาพเด็กขนาดนี้หนูหนูขอร้องเดียวคือเอาลูกหนูไปก่อนได้ไหมเอาลูกหนูไปก่อนได้ไหม
ซึ่งตอนนั้นห้องฉุกเฉินมีแต่หนูที่โวยวายอยู่หน้าเคาน์เตอร์อย่างเดียว
ณโรงพยาบาลนั้นนะคะ แล้วในจังหวะนั้นเนี่ยมีคุณหมอหรือพยาบาลเข้าไปดูน้องอยู่ไหมคะ
ตอนที่นอนใส่เครื่องช่วยหายใจมีใครไปไปดูแผลไปดูอาการจับจี้ผจญใช่
ไม่ทราบว่าเขาต้องทำอะไรบ้างแต่เข้าไปทำอะไรกับน้องน่ะ
ระหว่างที่คุณแม่คุยเรื่องเงินเนี่ย ยืนยืนอยู่เพราะว่าเขาใส่คิ้วช่วยแล้ว
เขาก็ทำแค่นั้นนะคะ ก็คือยืนยืนรอ วางเงินแล้วก็ถึงจะเอาไปรักษาอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณนั้นนะคะ คนที่คุยกับคุณแม่เอาเท่าที่คุณแม่ทราบ
เป็นพยาบาลหรือเป็นอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายอื่น
เป็นเจ้าหน้าที่ค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ไม่ใช่ไม่ใช่คุณพยาบาล
เป็นเจ้าที่ อาจจะการเงินหรือกฎหมายไม่ทราบ น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะ เป็นเจ้าที่ซึ่งคุณแม่ได้ได้คุยสนทนาเขาไหมว่า
แล้วเนี่ยเป็นขนาดนี้ทำก่อนได้ไหม คุยค่ะคุยคือยื้อแย่งแต่กับคน
คนนี้คนเดียวเลยณห้องฉุกเฉินไม่มีใครมาคุยกับหนู
หมอก็ไม่ได้มาคุยนะแต่หนูคือตกลงค่ารักษากันไม่ได้
ไม่มีเงินสดวางแล้วก็ไม่ได้รับการรักษาแค่นั้น
แถวนั้นมีหมอหรือพยาบาลอยู่ด้วยไหมคะมันต้องมีสิห้องอะห้องฉุกเฉินใช่
มันต้อง จะมีไหมคุณแม่เห็นที่แบบแต่งตัวที่เราคิดว่าน่าจะเป็นหมอหรือพยาบาลไหมคะ
ตอนนั้นอารมณ์นั้นหนูอยู่ตรงหน้ากับเขาประชันกับเขาอ่า
แค่เรื่องค่าใช้จ่ายพี่หนูไม่ได้มองไปตรงลูกแล้วเพราะลูกเจ็บหนัก
ใส่เครื่องช่วยหายใจพงาบพงาบพ่อเขาเฝ้าอยู่ตรงนั้น
แล้วตอนตอนจังหวะที่คุณแม่คุยอยู่เนี่ยนะคะที่ยังเจรจา
ซึ่งมันใช้เวลาสักกี่นาทีคุณแม่จำได้ไหม
เกือบจะชั่วโมงนะคะ เพราะว่าที่ใบที่ที่เขาบันทึกอะ
ก็คือสิบเก้าจุดสี่ห้าแล้วค่ะแต่น้องไปตั้งแต่เกือบ
ตั้งแต่เหตุเกิดห้าโมงสี่สิบใช่ไหมคะอืม
แล้วก็ไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยค่ะเวลาตรงนี้ก็บอกอยู่ว่า
เขารักษา พิมพ์ออกมาเป็นเวลาเท่านี้ นั่นแหละ แล้วก็คุยกันเกือบถึงสองทุ่มยี่สิบ อ่า
แล้วก็ตกลงกันไม่ได้ว่าจะรักษาไม่รักษา ถ้าคุณแม่ใช้เวลาเวลาคุยกับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
นานขนาดนั้นเนี่ยไม่มีใครเดินมาช่วยคุยเลยเหรอคะ ไม่ค่ะ ไม่
ทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหนูถึงบอกว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
เขามีอำนาจคนเดียวใช่ไหมณโรงพยาบาลนั้น อืม
เข้าใจอารมณ์หน่อยไหมพี่คือทุกคนไปไหนหมด
คือหนูต่อรองกับเขาคนเดียวแล้วหนูไม่มีเงินสดวาง
คือทุกคนไม่ทำหน้าที่หมดเลยอ่าไม่เชื่อค่ะหนูเลยถามว่า
คือเสียงคุณแม่ตอนคุยมันต้องได้ยินกันหมดทั้งห้องนั้นแหละใช่ค่ะ
แล้วเขาก็ยืนมองกันหมดเลยเขาก็มีเจ้าหน้าที่ยืนมองกันอยู่
ยืนมองอยู่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นยืนมองกันหลายจุดเลย
เพราะว่าตรงเคาน์เตอร์มีตั้งสี่ห้าคนที่นั่งอยู่ พอเจรจากันเนี่ย
เป็นชั่วโมงขนาดนี้แล้วเนี่ยแล้วเรื่องมันเป็นยังไงต่อคุณแม่
เรื่องเป็นยังไงต่อก็คือไม่รับการรักษาแล้วก็แนะนำแต่ว่าคุณแม่คะ
คุณแม่ต้องตัดสินใจนะคะถ้าคุณแม่ไม่มีเงินวาง
คุณแม่ต้องตัดสินใจเอาน้องไปรักษาที่โรงพยาบาลรัฐบาลเพราะต้องรีบเอาเขาไป
แล้วหนูบอกว่าทำไมไม่รักษาก่อนคุณแม่ต้องวางเงินนะคะ
คือไม่วางเงินก็คืออย่างที่เข้าใจค่ะไม่วางเงินคือไม่รักษา
คุณแม่จากจุดเกิดเหตุนะคะแล้วมาถึงโรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้นะ
แล้วถ้าต่อไปที่โรงพยาบาลที่เขาแนะนำซึ่งเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยนะคะ ใช่ค่ะ
เอาจากจุดเกิดเหตุนะมาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้ห่างกันสักกี่นาทีหรือกี่กิโลเท่าที่คุณแม่จะพอประเมินได้
ประมาณสิบสองกิโลค่ะ ใช่ ประมาณสิบสองกิโล
แล้วการที่จะไปโรงพยาบาลรัฐบาลที่เขาแนะนำเนี่ยคือคุณแม่ต้องยูเทิร์นกลับไปอีกทางหนึ่งเลยหรือแค่ทางตรงไปต่อ
ตรงไปแล้วเลี้ยวโค้งไปอ่าต่อค่ะตรงไป ซึ่งจากโรงพยาบาลเอกชนนี้ไปโรงพยาบาลรัฐบาลที่เขาแนะนำเนี่ย
ไปอีกไกลไหมคะ ก็ไกลไกลอยู่นะคะ
ไกลกว่าจากที่เกิดเหตุมาที่โรงพยาบาลนี้ใช่ไหมใช่อ่า
คือที่ฉันถามคืออย่างนี้ค่ะคือกำลังจะบอกว่าคือเส้นทางเนี่ย
มันต้องผ่านโรงพยาบาลนี้แต่เราไม่ได้ตั้งใจจะแวะใช่
เราจะเอามารักษาที่นี่ โดยที่ระยะจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้ ใช่ค่ะ
แล้วจะไปถึงโรงพยาบาลรัฐบาลที่แนะนำเนี่ย
มันก็กินเวลามากกว่าจากจุดเกิดเหตุมาที่นี่ซะด้วยซ้ำ อ่า ใช่ค่ะ
แล้วเขาพยายามติดต่อโรงพยาบาลรัฐบาลนั้นให้ไหมหรือบอกให้แม่หรือบอกให้พ่อติดต่อไหมตอนนั้น
ตอนนั้นไม่ได้ติดต่อค่ะแต่ก็บอกว่าให้ส่งแล้วก็รถรถที่มาส่งน้องอะ
คือยังไม่ไปก็คือทางเจ้าหน้าที่ที่รถเขาบอกว่าคุณแม่ตัดสินใจ
คุณแม่จะไปไหมถ้าไปคือจะนำส่งตัว คือจะนำส่งต่อโรงพยาบาลรัฐบาลให้
คือแปลว่าเราต้องประเมินเองว่าเราจะไปไม่ไป ใช่
ไม่ได้โทรไปถามเช่นทางโรงพยาบาลเอกชนนี้ไม่ได้โทรไปถามที่โรงพยาบาลรัฐบาลให้ว่า
เนี่ยอาการแบบนี้ถ้าไปด้วยระยะเท่านี้
มันจะเป็นยังไงบนรถต้องเตรียมอะไรไปไม่มีไม่มีค่ะ
แล้วก็หนูก็ไปกับลูกสภาพนั้นนะคะที่ขึ้นรถใส่แต่เครื่องช่วยหายใจไปถึงที่โรงพยาบาลรัฐบาลนะคะ
สุดท้ายคุณแม่ต้องตัดสินใจเอาลูกจากโรงพยาบาล เอกชน นี้ ใช่ ค่ะ
ไปที่โรงพยาบาลรัฐบาลที่ว่า อ่าวันนั้นจำได้ไหมคะ ใช่ค่ะ
ออกจากโรงพยาบาลเอกชนนี้แล้วไปถึงโรงพยาบาลรัฐบาล
ไปถึงสักกี่นาทีหรือเกือบจะสามสิบนาทีได้นะคะอืม
เพราะรถก็ติดอยู่ค่ะช่วงเวลานั้นค่ะ คุณผู้ชม
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคือเรื่องราวนี้เนี่ยนะคะ
ไปจนถึงว่าสุดท้ายเสียลูก คุณแม่เลยยิ่งกังขาใหญ่เลยว่า ใช่ค่ะ
ถ้าได้รับการรักษาเลยทันที คุณแม่ก็ยังฝังใจ
และมีคำถามว่าลูกอาจจะไม่ไปก็ได้ ใช่ค่ะ
เขาอาจจะยังอยู่กับเราก็ได้ สักครู่ค่ะ ค่ะ
แล้วถามว่าถ้าจะต้องผ่าสมองที่เราในวันนั้น เราก็ไม่สามารถเพราะว่าหมอคนที่ดูแล
ที่เรามีเป็นหมอศัลยกรรมทั่วไป เราไม่ได้มีหมอ

ทุกอย่างคือการพูดเรื่องเงินอย่างเดียวเลยค่ะ
คือคนที่คุยเรื่องค่ารักษาเนี่ยเขาก็จะคุยเรื่องค่ารักษา
แล้วให้แวะมาช่วยมันก็ต้องฉุกเฉินใช่ไหม

ใส่ท่อช่วยหายใจแล้วมันพ้นภาวะฉุกเฉินวิกฤต

ไม่แล้วดาววันนั้นประเด็นคือทำไมคุณหมอเขาจึง
เสนอเรื่องเงินขึ้นมาให้ก่อน

มีจะมีทีมมาคุยเรื่องค่าใช้จ่าย

ที่วันนั้นเสนอเรื่องเงินขึ้นมา พอหนูมาปุ๊บ
เขาไม่ได้พูดเรื่องว่าน้องอาการหนักอาการทรุดเสร็จแล้วแฟนหนูเป็นคนยืนอยู่ แต่มีคนนั้นแหละคุณแม่คะต้องมาทางนี้นะคะค่าใช้จ่าย อือฮึ

มีทีมมีทีมน่าจะมีทีมไป

คนที่ยืนเวรวันนั้นนะคะ

หนูอะไม่ได้พกเงินมาคุณแม่
มีญาติที่ไหนไหม มีบัตรเครดิตรูดไหมคือเอาลูกหนูไปก่อนไหม
บอกเอาลูกหนูไปสแกนสมองก่อนไหม นี่เหตุมันอยู่ตรงนี้ นี่คือ

นั่นคือลำดับการเคลื่อนย้ายคุณหมอพูดมาถูกต้องหมดทุกขั้นตอน
เคลื่อนย้ายเนี่ยรู้แหละว่ากำลังจะให้มันไป อืมเสียง

เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์วันนั้น
ใช่ค่ะ พ้นมาประมาณกี่วันคะ
ประมาณยี่สิบวันค่ะเสียงคุณแม่ใช่ค่ะแล้วคนที่ช่วย
คุณแม่สักถามเนี่ยเป็นใครอะคะ อ๋อพี่ทีมงานที่ไปด้วยกันค่ะ อ่า

การ พูดคุยเนี่ยเกิดขึ้นจากเหตุ ค่ะ
วันที่ลูกเข้าโรงพยาบาลเนี่ยมีทั้งหมดกี่ครั้งคะ สองครั้งค่ะ
อันนี้เป็นครั้งที่ ครั้งที่สอง เอ่อ ที่สองค่ะใช่ค่ะ

สรุปแล้วได้ข้อสรุปว่าตกลงวันนั้น
ที่เขาถามหาเงินหนึ่งแสนเขาต้องการอะไร
ได้คำตอบที่ชัดเจนยังคะ มันมัน ไม่ได้คำตอบค่ะ

คือต้องการเงินหนึ่งแสนวางเงินสดจริงจริงเหรอ ใช่ค่ะ
ก็คือถ้าไม่มีเงินหนึ่งแสนหนูไม่ได้รับการรักษา
ก็คือไม่ได้รับการรักษาจริงเพราะหนูก็ไม่มีถึง
โรงพยาบาลตามที่ตามที่เห็นนะคะแล้วแล้วเพราะอะไร
ต้องใช้เงินหนึ่งแสนในเมื่อสภาพของน้อง
ซึ่งคุณแม่ก็ถามใช่ไหมคะสภาพของน้องอยู่อย่างนั้นอะ
แล้วเพราะอะไรต้องมีหนึ่งแสนก่อนทำไมถึงไม่ได้เอาเด็ก
เข้าไปรักษาก่อน คำตอบคืออะไรฮะ อันนี้หนูไม่มีคำตอบให้ค่ะ
เขาบอกว่าการรักษาอ๋อวันนั้นที่คุย
เขาบอกว่าการรักษาต้องเป็นไปตามหนึ่งหกหก

แย่งกับใครคะวันนั้น แย่งกับโรงพยาบาลรัฐบาล

คือ อะเขาคือเมื่อสักครู่นี้ที่ฉันเห็นมันมีอยู่คำนึงนะคะ
ที่เดี๋ยวเราจะให้ให้คุณหมอทางสบสคือ
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพเป็นคนอธิบาย
คือฉุกเฉินวิกฤตหรือวิกฤตฉุกเฉินก็แล้ว

แต่ทีนี้ตกลงได้รับคำอธิบายไหมว่า

มันวิกฤตไหมเหรอคะ เออจะจะเรียกอะไร

ก็ตามที่คุยอะค่ะตามที่คุยหนูยืนยันว่าวิกฤต

ถ้าใส่คิ้วแล้วพ้นการวิกฤต

หมายถึงใส่เครื่องช่วยหายใจแล้ว
พ้นการวิกฤตน้องสามารถอยู่ได้เกินสี่ชั่วโมง

ที่โรงพยาบาลอื่นได้

เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนิยามกัน แต่ ใช่

ตกลงบัตรที่น้องมีแล้ว
ไม่ได้พูดถึงค่ะไม่ได้พูดถึงเลย
คือเมื่อเช็คออกมาแล้วว่ามีสิทธิ์ที่ใช้ได้

ทำไมไม่ใช้ วงเงินในบัตรที่เป็นคู่สัญญากัน

เพราะวันนั้นทางทางโรงพยาบาล

วันนั้นคุณแม่ก็เต็มใจรักษาที่นี่

ก็มีสิทธิ์ใช่ค่ะ

แต่ฉันขอกลับมาเมื่อกี้ข้อหนึ่งข้อสอง

ข้อศูนย์คือว่าเราอาจจะตั้งคำถามได้ว่า
ตกลงในภาวะลักษณะแบบนี้โดย

คือมันมีมาตรฐานในการพิจารณาแบบไหนซึ่ง
ซึ่งทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะ
ก็มีการประสานงานไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดของนนทบุรี

โดยเดี๋ยวเราจะคุยกับอธิบดีกรมสนับสนุนบริการที่ว่านะคะ
เพราะว่าได้คำตอบมาแล้วจากชุดทำงาน
แต่เน้นบอกก่อนว่าเราจัดรายการวันนี้
เราติดต่อทางโรงพยาบาลที่เป็นคู่กรณีไปเนี่ยสอง สองทางด้วยกัน
ในทางแรกติดต่อไปแล้วมีเจ้าหน้าที่ให้คำตอบว่า
ได้มีการชี้แจงให้กับหน่วยงานรัฐ
ซึ่งไม่ได้บอกเราว่าหน่วยงานรัฐที่ชี้แจงไปคือหน่วยไหนนะคะ
กับสองก็จะเป็นอีกแผนกหนึ่งที่พูดถึงการทำงานของโรงพยาบาล
ซึ่งก็บอกเราว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบให้
ซึ่งพอเราติดต่อกลับไปที่ทางที่สองนี้เนี่ย
ก็ยังติดต่อยังไม่รับสายเราไม่เป็นไร
ทีนี้เดี๋ยวเราจะคุยให้มาตอนนี้ก่อน
คือสรุปว่าพอน้องถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาล รัฐบาล รัฐบาล
คือโรงพยาบาลพระนั่งเก้าใช่ไหมคะ
สรุปแล้วเนี่ยน้องไปถึงโรงพยาบาลพระนั่งเกล้ากี่ทุ่ม
ทุ่ม ประมาณสามทุ่ม ยี่สิบสามทุ่มสี่สิบเนี่ยค่ะ แล้วค่ะ
แล้วโรงพยาบาลพระนั่งเก้าบอกว่าน้องเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างคะ

น้องอยู่อาการแบบนั้นอยู่ที่เตียงฉุกเฉินตลอด
คือหนูก็พยายามทำไมไม่รักษาทำไมไม่รีบก็
ทำไงได้บ้างคะทำไงได้บ้างหนูก็ถามกับแฟนตลอด

แล้วก็ต้องรอจริงค่ะรอจนถึงประมาณเที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งค่ะ
ถึงได้เข็นเขาออกจากห้องฉุกเฉินแล้วไปห้องสแกนสมองของโรงพยาบาลพระนั่งเก้า
เพราะอะไรบอกไหมคะเพราะว่าไปตอนดึกดิฉันไม่แน่ใจว่าคิวมันเยอะหรือว่ารอเจ้าหน้าที่มาหรือ
คือไม่มีการได้คุยกับหมอเลยค่ะคือหมอได้ไม่มาคุยเลยค่ะ
แล้วหนูก็รอกับแฟนรอคือเราเดินเข้าเดินออกจากเตียงลูกมาข้างนอก
เพราะมันคนเยอะเดินเข้าเดินไปเดินมา

จนจะถึงเที่ยงคืนกว่ากับตีหนึ่ง
เขาถึงได้มีการเข็นน้องไปห้องสแกนสมอง
หนูก็วิ่งตามไปกับแฟนวิ่งตามไปเสร็จประมาณสามสิบนาที
เขาลงมาก็มาอยู่ห้องที่เดิมมาอยู่ห้องฉุกเฉินที่เดิม
แล้วทางคุณหมอก็เลยได้เรียกหนูไปนั่งดูที่จอคอมพิวเตอร์ที่เขาสแกนลงมากับแฟน
เขาก็ชี้ให้ดูที่คอมบอกว่ากระโหลกศีรษะน้องแตกแล้วสมองฉีกขาดนะคุณแม่
อาการสาหัส คือสาหัสมาก สิบห้าคนเราเปอร์เซ็นต์คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมกับการรักษา
แต่น้องมีแค่ห้าเปอร์เซ็นต์โอกาสของน้องมีแค่ห้าเปอร์เซ็นต์คุณแม่ต้องทำใจ ค่ะนี่คือคำตอบที่หนูรอ เกือบสามชั่วโมง
แล้วตอนไปถึงที่โรงพยาบาลที่สองเนี่ยโดยโดยฉับพลันเนี่ยคุณหมอได้มาทำแผลหรือห้ามเลือดหรือยังไงบ้างไหมคะ

ตรงศีรษะไม่ได้ทำค่ะ แต่แผลแผลที่ตามตัวได้ทำค่ะก็คือทำ
ตั้งแต่โรงพยาบาลแรกหรือเปล่า

เพราะหนูเห็นปรีบพัตเตอร์ที่โรงพยาบาลที่สองนะ
คุณแม่ น้องเนี่ยขออนุญาตถามขออภัยนะคะ ก็คือว่าตกลงแล้วใบรับรองการเสียชีวิตเนี่ยบอกว่าน้องเสียชีวิตจากอะไร
กระโหลกศีรษะแตกล้าวสมองฉีกขาดจากการจราจรค่ะ ค่ะในในใบมรณะเขาอะค่ะ
ถามเพิ่มไม่แน่ใจว่าคุณแม่กับคุณพ่อได้ถามไหมว่าจริงแล้วอาการแบบนี้นะคะถ้าเป็นอย่างที่ใจเราคิดคือได้รับการรักษา ทันทีเนี่ย จะรอดไหมหรือหรือหรือมันก็เปอร์เซ็นต์รอดน้อยตั้งแต่แรกแล้วได้มีการถามไหมคะ
ถามกับทางคุณหมอเหรอคะคือไม่ได้ถามค่ะเพราะว่าเขาปฏิเสธการรักษาอย่างเดียวค่ะที่โรงพยาบาลแรกนะคะจนไปถึงโรงพยาบาลที่๒แล้วถึงขั้นสแกนสมองลงมาแล้วถึงมานั่งหน้าจอคอมแล้วถึงได้บอกตรงนั้นเพราะตั้งแต่ไปคือไม่ได้คุยกับคุณหมอเลยค่ะคือเดี๋ยวคุณญาติห้ามเข้ามาคือเป็นอย่างนี้ตลอด
ผลไหมที่เขาแทนที่จะไปเขาอาจจะอยู่กับคุณแม่ต่อแต่ มีผลมากค่ะมีผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะถ้าได้รับการรักษาทันท่วงที หนูบอก
กับทางโรงพยาบาลแรกแล้วกับการเจรจารอบแรกแล้วว่า
ถ้าเขาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนี้

ไม่ได้เป็นตาบาปหนูเท่าทุกวันนี้
คุณแม่ไม่ต้องเป็นตาบาปคุณแม่นะ

เดี๋ยวเรามาช่วยกันว่าไอ้ข้อต่อมันไปหลวมตรงไหน
เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้าคุยกับคุณหมอ
ซึ่งเป็นอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข

จะเป็นมาตรฐานในความเข้าใจของทุกคน

หรือภาษาหมอจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ดิฉันอาจจะเรียกผิดนะคะ
ตกลงเรามีสิทธิ์แค่ไหนที่จะได้รับการรักษา
เพื่อให้ความเป็นไปได้ในการมีชีวิตอยู่
มันยังมีต่อไปสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับอธิบดีกรมสนับสนุนบริการ

คุยกับนายแพทย์ณัฐวุฒิประเสริฐศิริพงศ์นะคะ

ค่ะอธิบดีคะหลังจากที่มีข่าวเรื่องนี้ออกมาแล้ว
เนี่ยเรียนเห็นข่าวว่าทางทางกรมเนี่ยนะคะก็ประสานกับ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดของนนทบุรี
ค่ะตกลงมันเกิดความไม่เข้าใจ
หรือมันเกิดข้อผิดพลาดหรือมันเป็นเพราะอะไรคะ?

จะต้องขออนุญาตคุณจอมขวัญ
ได้เล่าถึงระบบการแพทย์ฉุกเฉิน

ในทุกจังหวัดเนี่ยเราจะมีศูนย์สั่งการ ศูนย์ศูนย์สั่งการนี้เราก็จะเลือกโรงพยาบาลประจำจังหวัด
ซึ่งถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่มีความพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ค่ะ
ก็จะเป็นศูนย์สั่งการใหญ่ของจังหวัดนั้น เอ่อพอเกิดอุบัติเหตุคุณจอมขวัญสังเกตนะครับว่า
ไม่ว่าเกิดอุบัติเหตุที่ไหน เบื้องต้นก็ไม่มีไม่ยาก พลเมืองดี หรือแม้แต่มูลที่ก็จะไปช่วยเหลือเบื้องต้น
ค่ะ เขาก็จะประเมินสถานการณ์ว่าคนไข้อาการหนักไหม ถ้าไม่หนักเขาก็จะเป็นผู้ส่งเอง
แต่ถ้าหนักเขาก็จะต้องแจ้งไปที่ศูนย์สั่งการ เพื่อให้ศูนย์สั่งการได้สั่งให้ รถพยาบาลที่มีความพร้อม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถพยาบาลของโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ๆ เป็นผู้ไปที่เกิดเหตุแล้วก็ส่งต่อ
กรณีนี้ก็เช่นกันครับ กรณีนี้นี่เหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ค่ะ
เวลาก็อยู่ในช่วงประมาณเกือบเกือบสองทุ่มนะครับ เอ่อ ค่ะ
ศูนย์สั่งการเนี่ยก็ได้รับแจ้งจากทางเอ่อ
อาสาสมัครในที่เกิดเหตุว่ามีผู้ป่วย ซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์ชนกัน
อาการสาหัส ก็ได้มีการสอบถามรายละเอียดจนแน่ชัดแล้วว่าอาการสาหัส
นะครับก็เลยสั่งการให้โรงพยาบาลซึ่งอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ
เป็นผู้นำรถพยาบาลเพื่อไปดูแลในที่เกิดเหตุแล้วก็ส่งต่อ
อันนี้คือเหตุการณ์เมื่อวันที่ยี่สิบเก้านะครับ เอ่อ ค่ะ
รถพยาบาลที่ส่งต่อเนี่ยจะมาโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเนี่ย ใช้เวลา
ผมไม่แน่ใจระยะทางก็เกือบยี่สิบกิโลนะครับ ค่ะ เขาก็จากการที่เราไปลง
พื้นที่วันนี้ ต้องต้องบอกคุณจอมขวัญว่าข่าวเนี่ย
มีมาเมื่อเช้าอีกครั้งหนึ่ง เพราะทางกรมเราเห็นเนี่ย
เราก็รีบส่งกองกฎหมายกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงไปในโรงพยาบาล
เพื่อไปสู่มาตรฐานการรักษาตาม กฎหมายพรบสถานพยาบาล ค่ะ
เราไปดูเวชระเบียนดูทุกอย่าง แล้วก็คุยกับ ผู้ที่เกี่ยวข้อง ค่ะ
ข้อสรุปก็คือว่าเขาได้รับความประสานมาจากรถพยาบาล
ที่ไปส่งผู้ป่วยนะครับ ว่าผู้ป่วยเนี่ย
ระหว่างทางมีอาการหนักหนักขึ้น การ หายใจลำบาก ค่ะ
ก็จะขอเข้าโรงพยาบาลเกษมราชที่เราคุยกันนะฮะ
เพื่อที่จะเข้าไปช่วยให้คนไข้ปลอดภัยค่ะ
อันนี้คือที่เขารายงานเราว่าได้รับประสานอย่างนี้

การให้การรักษาก็พบว่าโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ก็ได้ ใส่เขาเรียกว่าท่อช่วยหายใจ
ใส่ท่อช่วยหายใจเพื่อให้การหายใจของผู้ป่วยได้สะดวกขึ้น
นะครับ แล้วก็มีการดูดเขาเรียกว่าพวกเสลดพวกเลือดพวกอะไรที่ตกค้าง อยู่ในท่อช่วยหายใจออก ค่ะ
เราดูจากเวทระเบียนก็พบว่าตอนที่ผู้ป่วยเข้า โรงพยาบาลเกษมราษฎร์เนี่ย
นะครับ จากการตรวจร่างกายเนี่ย การรู้สึกตัวเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างต่ำ นะครับ ค่ะ
แล้วก็ม่านตาเนี่ย ก็เรียกว่าไม่ไม่ตอบสนองต่อแสงแล้ว
เพียงแต่ว่า สัญญาณชีพคำว่าสัญญาณชีพหมายถึง ความดันโลหิต
ชีพจรก็ยังก็ยังเต้นเป็นปกติ
ครับ อันนี้คือจากจากที่เราดูจากบันทึก
หลังจากนั้นพอเขาช่วยเสร็จนะครับ
โรงพยาบาลที่มาส่งเขาก็รับผู้ป่วยไปส่งต่อที่โรงพยาบาลปลายทาง
นะครับ อันนี้คือจากจากข้อมูลที่วันนี้เจ้าหน้าที่ กองกฎหมายได้ลงไปดู
แล้วไปดูเวชระเบียนของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์
แล้วก็ไปสอบผู้ที่เกี่ยวข้อง
นะครับ อันนี้คือคือคือประเด็นที่เราได้รับนะครับ ค่ะ ค่ะ
อธิบดีคะที่ฉันขอเพิ่มเติมนะคะจากที่อธิบดีอธิบายให้เราฟัง
อันนี้ที่ไปเนี่ยคือทีมงานได้ได้ข้อมูลจากแค่โรงพยาบาลนั้น

เดียวครับเพราะว่าวันนี้เราเราเพิ่งทราบข่าวจากวันนี้
แล้วก็เราทราบว่าได้มีการไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรม นะครับของจังหวัดนนทบุรี
แล้วก็ทางศูนย์ดำรงธรรมได้มอบให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี

แต่เราเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยพอเป็นข่าวทางกรมก็ได้ลงไปช่วยดู
ท่านอธิบดีคะเรียนขอถามเอาเอาภาษาชาวบ้านอย่างจอมขวัญเลยนะคะ
ข้อแรกคือตามปกติแล้วเนี่ยนะคะณตอนนี้คนไทยทุกคนเนี่ยนะคะ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรที่มันเข้ารักษณะฉุกเฉิน
หรือที่ฉันอาจจะใช้คำผิดนะคะหรือเข้ารักษณะวิกฤตเนี่ย
สามารถที่จะเข้าฉุกเฉินที่โรงพยาบาลไหน
ไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนก็ได้
โดยที่ยังไม่ต้องห่วงเรื่องเงินอันนี้ถูกไหมคะ
ถูกครับถูกครับก็เรามีกฎหมายที่เราเรียกว่า
วิกฤตฉุกเฉินเข้าได้ทุกที่โดยไม่ต้องเสียเงิน
อันนี้เป็นกฎหมายที่ออกมาสองปีแล้วครับ

ค่ะแต่ทีนี้ค่ะอธิบดีคือวิกฤตฉุกเฉินที่ว่านี้เนี่ย
คนนิยามให้คือคือคนเจ็บบางทีเขาก็รู้สึกว่าแค่นี้ของฉันน่ะวิกฤตแล้ว
ต้องฉุกเฉินแล้วเนี่ยนะคะคือเราต้องไปเถียงกันหน้างานอีกไหมคะว่าอย่างเงี้ย
วิกฤต ไม่ไม่ต้องครับคือคืออย่างนี้ครับ สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเนี่ย
เขาจะเป็นผู้คัดกรองว่าฉุกเฉินและไม่ฉุกเฉิน
โดยโรงพยาบาลเนี่ยคือจะมีโปรแกรมนะท่านฮะ ค่ะ
จะมีโปรแกรมซึ่งทุกโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการนี้จะต้องเอาโปรแกรมนี้
แล้วก็ทางโรงพยาบาลก็จะต้องเป็นคนประเมินผู้ป่วย
แล้วก็กรอกลงไปในโปรแกรม ซึ่งโปรแกรมนี้ก็จะไปที่สำนักงานการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
สำนักงานการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติซึ่งเป็นบุคคลที่สามนะฮะ
จะเป็นผู้วินิจฉัยว่าเข้าข่ายวิกฤตฉุกเฉินหรือไม่
หรือเราเรียกว่าผู้ป่วยสีแดงนะครับ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเข้าข่ายวิกฤตฉุกเฉินก็สามารถรักษาฟรีในเจ็ดสิบสองชั่วโมงแรก นะครับ
จนกว่าจะพ้นวิกฤตฉุกเฉิน ก็จะถือว่าเป็นการหมด ค่ะ
เราสามารถที่จะส่งต่อหรือยังไงก็ได้ครับ
ค่ะแต่แต่ที่ท่านอธิบดีอธิบายมาเนี่ยคืออันนี้มันเป็นขั้นตอนที่ไม่ใช่ขั้นตอนไม่ใช่ขั้นตอนแรกสุดที่ที่เผชิญเหตุถูกไหมคะ
คือขั้นตอนเผชิญเหตุเนี่ยคือยังไงต้องรักษาก่อน
แล้วที่บอกว่าภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงวิกฤตฉุกเฉินหรือไม่อันนี้เป็นขั้นตอน
คือเขาเรียกอะไรค่ะ
คือคำว่า วิกฤตฉุกเฉินเนี่ยหมายถึงว่าพอเราประเมินแล้วนะฮะพอผู้ป่วยมาปั๊บ นะครับเข้าถึงโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลก็จะมีระบบการตรวจสอบกับการแพทย์ฉุกเฉิน
อธิบดีคะที่ที่ประเมินกันที่ว่านี้เนี่ย
แปลว่าไม่ว่าที่บอกว่าเจ็บป่วยมาเข้าฉุกเฉินได้ทุกที่
เอกชนรัฐไม่ว่าคุณจะสังกัดกองทุนมีเงินหรือไม่มีเงินใดก็แล้วแต่เนี่ย
คือหมายถึงสุดท้ายต้องรอประเมินจากการแพทย์ฉุกเฉินก่อนเหรอคะ

คือหมายถึงว่าการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยจะจะเอาข้อมูลไปเพื่อมา
ให้คำตอบโรงพยาบาลว่าผู้ป่วยเป็นฉุกเฉินหรือไม่ อ่า
เพื่อจะได้กองทุนเขาจะได้มาช่วยช่วยดูแลให้
แต่โดยปกติแล้วโรงพยาบาลจะต้องดูแลไปก่อน
เข้าใจค่ะคือเรียนเข้าใจที่ที่บอกนะคะเรียนถึงถามท่านว่า

คือเรียนเข้าใจมันอาจจะมีปัญหาว่าเล็กน้อยอะไรก็แล้วแต่
ก็เข้าฉุกเฉินอาจจะแบบเข้าเอกชนไปเลยอะไรอย่างนี้
อันนี้เข้าใจได้แต่ประเด็นคือว่าเอาเฉพาะอันนี้ก่อนนะคะ
คือลักษณะของเด็กคนนี้ที่เข้าไปเนี่ย
แล้วคุณแม่เขามีบัตรประกันสุขภาพของลูกเขาแล้วเช็คแล้วแล้วเช็คด้วยนะคะ
แต่ว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยขอเงินสดหนึ่งแสน
คำถามคือวิธีปฏิบัติแบบนี้เนี่ย
คืออยู่ในลักษณะที่กฎหมายกำหนดให้ปฏิบัติต่อคนไข้ได้ไหมคะ

เนื่องจากทางทางกรมเราไม่ได้ไปบังคับเรื่องราคา
แต่กฎหมายระบุไว้ว่าการรักษาแต่ละประเภทราคาเท่าไหร่

ค่ะค่ะ อันนี้คือคือคือเป็นกฎหมายที่ระบุไว้ประมาณนี้นะครับ แล้ว
แล้วการที่การที่ใส่เครื่องช่วยหายใจเสร็จแล้ว

แล้วยังถกเถียงกันเรื่องเงินหนึ่งแสนอะไรเนี่ยนะคะ
คืออันนี้เป็นวิธีปฏิบัติที่กฎหมาย
ผมคิดว่าทางพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ลงไปวันนี้เนี่ย
ก็ได้ถามประเด็นนี้นะครับ
ก็ได้รับคำตอบประมาณสองอย่างนะครับ
ประเด็นแรกเขาบอกว่าโรงพยาบาลไม่มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมอง

อันนี้คือคือข้อมูลที่ทางโรงพยาบาลให้กับทางกรมนะครับ
ส่วนประเด็นที่สองเรื่องหนึ่งแสนเนี่ย
เขาก็ให้เหตุผลว่ามันเป็นการปฏิบัติปกติของเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบนะครับ
อันนี้นี่คือสิ่งที่ทางโรงพยาบาลให้
แล้วสิทธิ์ที่ประกันชีวิตซื้อไว้ที่ยื่น
ทางโรงพยาบาลก็แจ้งว่า ผู้ป่วย มี บัตรประกันสุขภาพ ขอการรักษาก่อนทำไมไม่ รักษา
หรือที่เราเรียกว่าบัตรทองนะครับ

อันนี้คือสิ่งที่เราได้รับข้อมูลมานะครับ

คุณแม่เนี่ยบอกว่าได้ยื่นบัตรประกันชีวิตลูก
ประกันสุขภาพอันนี้อาจจะเรียกผิดถูก

สมมุตินะสมมุติว่าบัตรนี้ใช้ไม่ได้ก็แล้วกัน
คือก็ยังต้องก็ยังต้องวางเงินหนึ่งแสนเพื่อที่จะขอเข้าไปรักษาโรงพยาบาลนี่เหรอคะ
เพราะคุณแม่เนี่ยแสดงความจำนงว่ามา ตรงนี้
ตรงนี้มันเป็นกติกาของแต่ละโรงพยาบาล
แต่จริงแล้วกฎหมายไม่ได้ ไม่ได้ อนุญาตให้ทำอย่างนั้นครับ
ว่าจะต้องประกันจะต้องดูแลผู้ป่วยก่อน
แล้วก็จะต้องติดต่อไปต้นสังกัด
อย่างเช่นกรณีนี้มีบัตรทองของโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า นะครับ ไม่ใช่บัตร ทองค่ะ
ผมเข้าใจว่าขั้นตอนเนี่ยพอเขาเห็นเป็นบัตรทองของโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า เรียนเข้าใจ
การ ประสาน ไปพระนั่งเกล้าเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาได้ทำหรือไม่นะ ไม่ใช่ค่ะ
ท่านอธิบดีค่ะเอาข้อมูลที่มาถึงท่านอธิบดีเนี่ยนะคะ
คือทางโรงพยาบาลบอกว่าเด็กที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นเด็กในสิทธิ์บัตรทองเหรอคะ

ทีนี้เรียนให้ข้อมูลอีกชุดหนึ่งคุณแม่ตกลงตกลงลูกอยู่กองทุนไหนหรือมีสิทธิ์อะไรบ้าง
หนูทำประกันชีวิตสุขภาพไว้กับบริษัทหนึ่งค่ะ
ซึ่งเป็นบริษัทที่ใหญ่มากแล้วหนูก็เสียเป็นชำระเป็นรายปีซึ่งกรมฐานเขาก็มีผลว่าใช้ได้ค่ะ
หนูไม่ได้ยื่นบัตรทองนะคะหนูยื่นบัตรประกันสุขภาพซึ่งวันนี้หนูก็นำมา
แล้วตัวลูกเนี่ยจริงมีชื่อไปอยู่ในบัตรทองไหมคุณแม่
เขามีค่ะเขามีแต่หนูไม่ได้เรียกสิทธิ์ตรงนั้นเพราะหนูซื้อประกันชีวิตสุขภาพเขาไว้อยู่แล้ว
ถ้าสมมุติมีน้องชื่อไปอยู่ในบัตรทองใช่ไหมคุณแม่
น้องอะเขาเกิดที่นี่ที่บางใหญ่อะค่ะก็คือบัตรสิทธิ์เขาก็จะมีบัตรทองอยู่ที่โรงพยาบาลบางใหญ่
แล้วก็ถ้าต่อไปก็คือพระนั่งเก้าใช่ไหมคะแต่วันที่เกิดเหตุหนูไม่ได้ยื่นบัตรสิทธิ์พวกนี้เลย
หนูยื่นบัตรประกันชีวิต ใช่กนกพลอิทวิเศษ ซึ่งหนูได้ซื้อไว้กับบริษัท ซึ่งเป็นชื่อเขา บริษัทประกัน
อธิบดีคือตกลงว่าที่ที่โรงพยาบาลชี้แจงคือว่า
เนื่องจากเห็นว่าเป็นสิทธิ์บัตรทอง ก็เลยจะส่งตัวไปที่นั่น

โดยที่โดยที่เขาบอกไหมคะว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจส่งตัวไปที่นั่น
เพราะเขามองว่าไม่วิกฤตแล้วเหรอคะเพราะใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วเหรอคะ
ว่าเขาเขาเห็นว่าหนึ่งถ้าเขาได้ช่วยเบื้องต้นตามที่รถพยาบาลร้องขอมา
ใช่ไหมฮะว่า ตอนนี้ คนไข้หายใจไม่ สะดวกแล้ว จะเข้ามาให้ช่วยดูแลตรงนี้ก่อน ต้องขอ ตอนแรกว่าแวะมาใส่ คิ้ว
อะไรนะฮะดังนี้คือคือจากการให้ปากคำนะ

เดี๋ยวทางเราจะต้องไปพิสูจน์กับ รถพยาบาลต้องไปพิสูจน์กับโรงพยาบาลปลายทางอีกครั้งหนึ่ง นะครับ
ณตอนนั้นทางคุณแม่ได้มาถึงโรงพยาบาลแล้วก็ยื่นสิทธิ
แล้วก็ยืนยันที่จะรักษาที่โรงพยาบาลนี้ค่ะ
เอาอย่างนี้ อันนี้นะฮะเดี๋ยวเราต้องไปดูนิดนึง
คือเวลาเราหมดแล้วแต่เอาอย่างนี้ได้ไหมคะ
คือคุณแม่เขาอาจจะไปร้องอยู่หลายที่นะคะ
ทีนี้อยากจะให้คุณแม่ติดต่อโดยตรงกับทางกรม
น่าจะสื่อสารกันได้ตรงกว่าแล้วก็ได้ข้อมูลสองชุด

ขอเชิญคุณแม่ไปที่กรมพรุ่งนี้เลยก็ดีนะครับ
ได้ท่านค่ะเดี๋ยวขออนุญาตขอบคุณท่านอธิบดีก่อน
เดี๋ยวหลังรายการทางทีมงานเราติดต่อให้

เดี๋ยวเราจะติดต่อให้ยังไงขอบคุณท่านอธิบดีในรายการก่อนนะคะท่าน
สวัสดีค่ะคุณแม่เอาอย่างนี้เราจบรายการ

เดี๋ยวเราจัดการให้หลังรายการว่าจะติดต่อยังไงกันบ้าง
ถ้ามันเป็นปัญหาเรื่องการอธิบายก็เดี๋ยวคุยกันให้จบ
ถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรเอาให้จบนะคะ โดยให้กรมนี่แหละเป็นตัวกลางให้ ค่ะ
แต่ยังไงยังต้องขอแสงความเสียใจแล้วเรื่องเป็นยังไงคงจะต้องได้รับคำอธิบายที่กระจ่างกว่าที่ผ่านมา
ขอบคุณคุณแม่ที่เล่าให้ฟังขอบคุณนะคะ

ขออภัยค่ะหมดเวลาจริงเดี๋ยวเราติดต่อให้ทีหลังนะคะ
วันนี้จบแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่ไทยรัฐนิวโชว์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ